สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh
อย่างที่บอกวันนี้หลายๆคนเมื่อกี้นู้นคุณจอมขวัญ โอ้โหปารีนากับมายเอ๊ะทำไมปารีนาไม่ค่อยได้พูดนะ ใช่
เขาก็พูดอยู่ เออ เหรอ เป็นการแบบก็บอกว่ายังไม่จบนะฮะคุณสามารถ
ไปดูได้ทางออนไลน์อยู่ตอนนี้คุณปารีนาไกรคุบกับน้องมาย
เรากลับมาที่ข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยจากกรณีที่คุณป้าทำร้ายเด็กนักเรียนหญิง
ชั้นมสามอายุสิบห้าปีเนี่ยที่สถานีรถไฟอายุทยาจังหวัดอายุทยาเนี่ย
มันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอย่างหนักในสังคมมากเลยนะครับ
โดยสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคุณป้าเขาไม่พอใจที่นักเรียนเนี่ยไม่ยืนตรงเคารพทงชาติ
ก็เข้าไปตักเตือนก่อนก็มีการโตเถียงมีปากมีเสียงกันนะฮะ

ก็เขาบอกว่ามีปากมีเสียงกันไง นางบอกนั่นแหละคือวิธีการตักเตือนของนาง
แล้วในที่สุดนางก็ลงไม้ลงมือกับเด็กไงตบนะ
ก็ใช่ไงเธอไปตบเขาได้ยังไง
ต่อมาเนี่ยผู้ปกครองนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยระบุว่า
เฮ้ยลูกตัวเองกำลังปวดท้องบางคนก็บอกปวดท้องประจำเดือนอยู่
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความไปที่สพพระนครศรีอยุธยา
ล่าสุดวันนี้นะฮะพนักงานสอบสวนได้นัดเด็กหญิง
ซึ่งอายุสิบห้าปีเนี่ยต้องถือว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายถูกต้องไหมเมม
เข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่พร้อมสหวิชาชีพเนี่ย
ซึ่งตำรวจได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สถานีรถไฟนะครับเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐาน

ใช่ป้าเป็นแม่ค้าอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว
ขณะที่คุณป้าผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เดินทางเข้าไปรับทราบข้อเก่าหา
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ

เขาบอกว่าเอาจริงเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย
แต่โมโหนางโมโห
ที่ถามเด็กว่าทำไมไม่ยืนเคารพทงชาติ

ทั้งที่เพื่อนเนี่ยก็ยืนทำไมตัวเองไม่ยืนเคารพทงชาติ
เด็กก็ตอบว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ
คือเด็กเขาก็คงจะตอบมาอย่างเงี้ยเป็นสิทธิเสรีภาพของหนูนึกออกไหม นางก็เลยโกรธ จึงเกิดอารมณ์โกรธทั้งหมดเขาบอกอ้าวการเมืองมันกำลังไปผูกกับการเมืองหรือเปล่าการเมืองเกี่ยวข้องหรือเปล่า
นางบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเลย
ตนเนี่ยเป็นแม่ค้าที่เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกไปเป็นแม่ค้าขายของ
เป็นแม่ค้าขายโรตีนะฮะใกล้สถานีรถไฟรถไฟเนี่ย
มานานแล้ว เห็นทุกคนเวลามีเพลงเคารพทงชาติ
ทุกคนก็จะยืนเคารพทงชาติกัน

ผู้ปกครองของเด็กฮะเปิดเผยว่า
เอาจริงก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเครื่องคุณป้าหรอก
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกัน

พร้อมฝากไว้ก่อนนะว่าจะตักเตือนอะไรกับใครเนี่ย
อย่างแรกสติต้องมี สติต้องมี
และควรจะสอบถามสาเหตุก่อนนะฮะ
ซึ่งทางนักเรียนเนี่ยได้ตรวจกับทางโรงพยาบาลมีผลยืนยันว่าไงรู้ไหม
น้องมีประจำเดือนน้องมีประจำเดือน
แล้วตอนนั้นคือน้องปวดท้องไม่สามารถลุกยืนได้
ปกติเนี่ยเอาจริงน้องก็บอก

ไม่เคยยุ่งกับการเมืองกิจกรรมที่ทำอย่างเดียวคือ
สมาชิกของวงโยธวาทิตว่ะ ของโรงเรียน
ทางด้านตำรวจครับผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยา
เขากล่าวอย่างนี้ในเรื่องของคดีเนี่ย

เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนะครับ
ซึ่งตนยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ไม่เกี่ยวกับการเมืองเพราะในวันที่เกิดเหตุ
เด็กนักเรียนก็มีรอบเดือนพอดีแล้วก็มีอาการปวดท้อง
จึงไม่ได้ยืนตรงเคารพทงชาติ

ได้แจ้งข้อเก่าหาป้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็เตรียมตัวคุมตัวเนี่ยส่งสารอีกทีนึง
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึง
กันเยอะพอสมควรเราไปฟังเสียงคุณป้าเขากันหน่อย
วันนี้เป็นการพูดของคุณป้าครั้งแรกกับทางไทยรัฐนะฮะ
เราลองไปฟังกันหน่อยฮะ ที่ทำไปเพราะบันดาลโทสะไม่ได้ตั้งใจ คือเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ไม่เกี่ยวกับพวกการเมืองหรืออะไรทั้งนั้น นี่ไงเราถึงเข้าเข้าไปตบ
ก็ว่ากันไปนะครับ
ป้าเขาขอโทษเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง

ไปตบเขาได้ยังไงเรื่องก็ไม่ยืนตรงเคารพทงชาติอะใช่ไหม
ถ้าจะแค่ตักเตือนจริงก็คืออาจจะเป็นการพูดคุยกัน
แต่พอดีอันนี้มีการลงไม้ลงมือไง

ก็จับตามองสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
วินิจฉัยนะฮะหกสิบสี่สส
สี่สสเนี่ยประกอบไปด้วยยี่สิบเอ็ดสส
ที่มาจากพลังประชารัฐ
สอสอมาจากประชาธิปัตย์นะฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีสอสออีก
ของต้องบอกอนาคตใหม่อดีตอนาคตใหม่
อีกยี่สิบสสแล้วก็เพื่อไทย
อีกสี่สสเพื่อชาติสี่คน
เสรีรวมไทยสามคนพักประชาชาติอีกหนึ่งคน

ก็คือฝ่ายค้านก็ประมาณตกสามสิบกว่าคนนะ

ฝ่ายรัฐบาลยี่สิบเก้าคน

คือสารรัฐธรรมนุนเนี่ยเขาอ่านคำวินิจฉัยคดีถือหุ้นสื่อ
ซึ่งถือหุ้นสื่อเนี่ยถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ย

ในข้อหาถือหุ้นสื่อนะครับ

วันนี้เขาก็เริ่มอ่านตอนบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงเนี่ยเขาอ่านของทางฝากรัฐบาลก่อน

พลังประชารัฐประชาธิปัตย์พรรคชาติพัฒนา
รวมพลังประชาชาติไทย
พรรคประชาภิวัฒน์เนี่ยนะครับปรากฏของรัฐบาลรอดหมดทุกคน
ของรัฐบาลเนี่ยรอดหมดทุกคนปรากฏอะหลังจากนั้นสี่โมง ค่ะ
โมงก็เป็นของฝ่ายค้านนะฮะฝ่ายค้านเนี่ยอย่างที่รวมไปรวมมา
มีคนหลุดอยู่คนเดียวก็คือธันวารินก๊อฟธันวาริน
ต้องใช้คำว่าอดีตอนาคตใหม่นะครับ
ซึ่งตุลาการสารรัฐธรรมนุนเนี่ยออกนั่งเพื่ออ่านคำวินิจฉัยเนี่ย
เรื่องที่ประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยส่งคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย
ตามรัฐธรรมนุนมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสสจำนวน สามสิบสอง คน
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะประกอบมาตราเก้าสิบแปดหรือไม่
โดยสารรัฐธรรมนูลเนี่ยวินิจฉัย สมาชิกภาพผู้ถูกร้องที่หนึ่ง สี่และห้า
เป็นกรรมการบริหาร พักอนาคตใหม่ซึ่งสมาชิกภาพสอสอเนี่ยสิ้นสุดลง
เนื่องจากโดนยุบพักอยู่แล้วอันนี้อย่างแรกเลยนะครับ
จำหน่ายคดีสามรายคงเหลือยี่สิบเก้าคนเพราะตอนแรกมันจะมีทั้งหมดเอ่อสามสิบเอ็ดคน
แต่แต่มีสามคนที่เขา สิ้นสภาพสอสอไปพร้อมกับอนาคตใหม่แล้ว
เพราะตอนนี้จากอนาคตใหม่มันมาเป็นก้าวไกลแล้ว ก็เหลือแต่คุณธันวารินสุขพิสิทธิ์
คุณก๊อฟธันวาลินเนี่ยแหละนะฮะ สมาชิกภาพของผู้ถูกร้องที่
คือธันวารินสุขภิษฎเป็นสอสอบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
ก๊อฟเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์เก้าฮะเป็นเบอร์เก้าของพักอนาคตใหม่
ก็ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือเปล่าคงไม่มีหรือสื่อมวลชน
บริษัทสิ้นสุดทำให้ตำแหน่งว่างลงนับตั้งแต่วันที่สารรัฐมนุนเนี่ยอ่านคำวินิจฉัย
มีผลวันที่วันนี้ยี่สิบแปดตุลาคมซึ่งสารรัฐธรรมนูลเสียงข้างมากเห็นว่า
ก่อนหน้านี้ยุบพักอนาคตใหม่จึงไม่มีรายชื่อสมาชิกลำดับถัดไป
อาศัยเหตุข้างต้นวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสอสอผู้ถูกร้องที่สองเนี่ย
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลเอาจริงถ้าสมมุติเอาภาษาชาวบ้าน
ภาษาชาวบ้านคือเขาบอกว่า นับตั้งแต่วันรับสมัครเลือกตั้งหกกุมภาพันธ์
แสดงว่าที่สารอ่านวันนี้คือธันวาลินไม่ได้เป็นสอสอเลยตั้งแต่วันแรกนะ
ธันวาลินไม่ได้เป็นสอสอเลยตั้งแต่วันแรกก๊อฟไม่ได้เป็นสอสอเลยตั้งแต่วันแรก
แต่ขนาดเดียวกันคนถามว่าอ้าวด้วยอันดับปาร์ตี้ลิสต์ของก๊อฟเนี่ย
อันดับที่เก้ามันจะต้องถ้าสมมุติเป็นอย่างอื่นจะต้องมีการขยับขึ้นถูกต้องไหมครับ
อ้าวเราย้อนกลับไปขยับขึ้นไม่ได้แล้วขยับขึ้นไม่ได้เพราะอะไร
นาคตใหม่ยุบพักไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันถูกฟ้องร้องตั้งแต่
ตอนอนาคตใหม่ตอนนี้จากอนาคตใหม่โดนยุบพักไปแล้วตอนนี้เป็นก้าวไกลแล้ว
เพราะฉะนั้นอันดับปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่มีขึ้น จับตามองอะไรจับตามองต่อไปว่า
คำว่าไม่ได้เป็นสอสอตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงคือยังไงอาจจะต้องชดใช้เงินเดือนสอสอ
ที่คุณได้มาตั้งแต่เดวันหรือเปล่า อืม นึกออกไหมคือเขาไม่ได้เป็นสสตั้งแต่วันแรก
เขาก็พูดอย่างนี้เลยนะฮะส่วนผู้ถูกร้องคนอื่นยี่สิบแปดคน นะครับก็ทุกคนรอดหมด ทุกคนรอดหมดสส
เพราะฉะนั้นถ้านับไปนับมาแล้ววันนี้มีทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล
มีก๊อฟธันวารินโดนเพียงหนึ่งคนเนื่องจากประกอบจริงแล้วเขาถามว่า
เรื่องจากอะไรคุณก๊อฟก็ทำหนังทำละคร นะฮะคุณก๊อฟเนี่ยเขาทำหนังเขาทำละคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอามาจริงแล้วเมื่อดูกันจริงมันก็ใช่อะหนังละครมัน
มันมันอยู่ในสื่อมันก็ถือว่าเป็นสื่อถูกต้องไหมรายการทีวีหนังละครอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ถือว่าอยู่ในสื่อทั้งหมดอะ อ่าโอเคนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของเสียโป้อานนท์นะฮะก็มีเหตุนะครับเมื่อคืนประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะครับ
มีเหตุยิงกันเนี่ยที่ร้านนวดชื่อว่าสรี ปรากฏว่า มีคนเห็นนะครับว่าเสียโป้เนี่ย
เป็นคนยิงปืนแล้วบังเอิญว่ามีคนเนี่ยนะที่บาดเจ็บสองคนคนหนึ่งเนี่ยถูกยิงเข้าที่คอ
อีกคนนึงเนี่ยถูกยิงเข้าที่เอวทะลุมาข้างหน้าแล้วก็ต้องตัดลำไส้ทิ้ง นะฮะ
คือเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนสองกลุ่มคนหนึ่งชื่อว่าบุ๊กเป็นน้องของเสียโป้นะฮะ
เสียบุ๊กเนี่ยนะฮะก็ไปมีเรื่องกับชายคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อว่าบีก็แล้วกัน ไปมีเรื่องกับบี
มีการท้าชกกันนะฮะปรากฏเสียโป้เนี่ยก็เป็นคนโทรศัพท์ไปนัดให้บีเนี่ยมาเจอที่สถานที่แห่งนี้
แต่ตอนแรกบีเขาไม่มาสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าทางบุ๊กน้องชายโป้บอกว่ามึงมาเถอะเดี๋ยวกูให้แสนหนึ่ง
รู้สึกว่ามันเป็นการท้าทายเขาเกินไปที่เหมือนกับจะเอาเงินมาฟาดเขา
เขาบอกไม่ต้องให้เงินหรอกเดี๋ยวไปเขาก็เลยไปกับพวกเพื่อนเขา
พอไปถึงที่นี่เนี่ยนะฮะก็จะมีการชกต่อยกัน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะลงมือชกต่อยกัน
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นปรากฏว่าหลังจากนั้นพอหันไปดู
ปรากฏเสียโป้เนี่ยยืนถือปืนแล้วยิงอยู่อันนี้เขาอ้างมาอย่างนั้นนะฮะ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ว่าในมุมของคนที่ถูกยิงเนี่ย
เขาบอกแบบนั้นกับอีกคนนึงคือชื่อว่าคอควาย
คอควายเนี่ยก็คือท่านเดี๋ยวมีภาพจะเห็นใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ก็อีกหนึ่งคนก็คือใช้ปืนเนี่ยยิงนะฮะไปที่ชื่อโบะ
โบะนี่ถูกยิงที่คอ นะครับ อ่าก็เป็นประเด็นเกิดขึ้น
หลังจากนั้นก็คือแยกย้ายกันกลับไปเนี่ยนะฮะ
แน่นอนครับหลังจากนั้นนะฮะก็จะมีประเด็นที่พี่สาวของทางคนที่ถูกยิงที่ที่เอวเนี่ยนะฮะ
ชื่อว่าจี้พรานนกนะครับ น้องชายก็คือโจม
ซึ่งถูกยิงที่เอวเนี่ยนะฮะก็ได้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์ชุลมุนนะ
บริเวณหน้าร้านนวดแผนไทยชื่อสรีซาวน่าแอนด์สปาภาษีเจริญเนี่ยนะครับ
เสียโป้อานนท์ยิงนะฮะโดยรายแรกในกระสุนเข้าที่คอ

อยากเรียกร้องให้ตำรวจนั้นอำนวยความยุติธรรมให้กับทั้งสองฝ่ายหน่อย นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องการกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อที่จะเอาผิดให้ได้มีพยานยืนยันหลายคน

ซึ่งจริงแล้ว ก็มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
แต่ว่านี่เขารองพบตรลงนะฮะ
ตำรวจเองได้มีการตรวจกล้องวงจรปิด

ส่วนผู้บาดเจ็บสองรายตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่

ให้มาพูดคุยมาให้ปากคำนะครับ
รวมไปถึงเดี๋ยวจะต้องเชิญพี่สาวผู้บาดเจ็บมาด้วย
คือวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับมุมหนึ่ง
ก็คือเป็นมุมของทางฝั่งที่ถูกยิง
คนที่เป็นต้นเรื่องในการที่ไปชกกับเสียบุ๊กน้อง
น้องเสียโป้เนี่ยก็มามาคุยกับผม ค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเสียโป้ก็มา
แล้วก็มีภรรยามีลูกด้วยนะ
ภรรยาของคนที่ถูกยิงที่เอวซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยว
เขาไปยืนดูโดนยิงด้วยเหมือนกันที่โจ
เนี่ย อืม แล้วโป้อยู่ไหนตอนนี้เขาบอกโป้หนีออกมานอกประเทศแล้วจริง
คือเสียโป้เชื่อว่าน่าจะยังไม่ได้ออกนอกประเทศน่าจะ

แต่ก็มีกระแสข่าวบางกระแสข่าวบอกว่าไปอยู่สะแก้ว

แต่ทีนี้ก็คงจะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะว่ายังไง
เพราะว่าตัวจี้เองกับเสียโป้ก็รู้จักกัน
พี่สาวของโจมที่ถูกยิงที่เอวเนี่ยรู้จัก
แล้วก็มีการโทรไปพูดคุยกันปรากฏเสียโป้บอกว่าก็ช่วยไม่ได้
คือทางฝั่งของจี้เนี่ยมาในถิ่นเขาเอง
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยเสียโป้บอกว่าเสียโป้ไม่เจอหรอกนะถอดไปแล้ว

คือตอนนี้ทางตำรวจเองเนี่ยเขายืนยันบอกว่าทางพิสูจน์หลักฐานเขาได้ไปแล้ว

แต่เขาบอกว่าไม่หายบางคนบอกว่าเปิดไม่ได้

เพราะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรออกมา
คือทางฝั่งของคนที่ถูกยิงเขาก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมว่า อืม
อยากให้ตำรวจตรงไปตรงมากับเขาด้วยเหมือนกัน

ตำรวจเขาก็ให้ความมั่นใจว่าเสียโป้ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลขนาดนั้น

เพราะตอนที่ลงไปเนี่ยลงไปช่วงบ่ายนะฮะ
คือช่วงนั้นเนี่ยก็ประเด็นก็ยังไม่ได้แบบ
กระแสยังไม่ได้แรงมากช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายไม่แน่ใจ
แต่ว่ายังไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แต่ก็เป็นเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
ทีนี้เสียโป้เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณสามวันเขาจะปรากฏตัว
ทีนี้ทางฝั่งของคนที่ถูกยิงเขาบอกไม่ได้

เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเขม่าวดินปืนที่มือพี่
มันจะเป็นการพิสูจน์ว่าพี่ยิงหรือไม่ยิง
ถ้าพี่ไม่ยิงพี่มาเลย
แล้วก็มาพิสูจน์เขม่าวดินปืนที่มือเลย

แต่ถ้าเกิดว่าพี่หายไปสามสี่วันเนี่ย
มันมีโอกาสที่มันจะหายไปไง

ตอนนี้ต้องรอดูออกหมายเรียกมั้ง

ออกไปหมายจับไงตอนนี้ก็ออกหมายเรียกเสียโป้มาแล้วเขาออกมาบ่ายนี้

ที่จริงเขาออกหมายเรียกก็ต้องภายในสามวันก็ต้องมาปรากฏตัวอยู่แล้วเนาะ
ใช่เพราะเรื่องนี้คือขึ้นอยู่ที่สนภาษีเจริญ
เดี๋ยวก็ต้องไปตามว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะฮะ

ซึ่งก็ต้องติดตามดูว่าสรุปแล้วกล้องวงจรปิดมันเวิร์คหรือไม่เวิร์ค

เพราะมันมีสองกระแสว่ากล้องวงจรปิดโดนลบไปแล้ว
กับบางกระแสบอกกล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจเอาไปแล้ว
สองเขาก็บอกว่าตอนนี้เสียโป้ออกจะออกช่องทางธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่สะแก้วแต่ยังไม่ออกยังไม่ออก
เพราะทางตำรวจก็บอกว่าเช็คไปทางตมแล้ว คือเข้มมากออกไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
ก็ต้องเดี๋ยวลองดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วในมุมของกล้องวงจรปิด
ถ้าไม่มีนะ ก็มีพยานยืนยัน

พยานบุคคลเนี่ยเห็น โต้ยิง อ่า
ใช่ก็คือเขาก็ยืนยันกันว่าว่าโป้ยิง

ทีนี้แต่คนที่ถูกยิงที่คอ
เขาบอกคนที่ยิงเขาคือผู้ชายใส่เสื้อสีแดง

คอควายซึ่งไม่ใช่เสียโป้
คือมันเหมือนกับมีเหตุที่ยิงกันสองคน

เขาก็ชี้เลยว่าเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดง

เรื่องนี้มันคือมีบุ๊กกับบีที่จะชกกัน

ทางบุ๊กก็ถอดเสื้อมีรอยสักเลยนะ

ทางฝั่งคนเสื้อแดงก็ยกปืนขึ้นมาชู

แต่คนที่ถูกยิงที่เอวเนี่ย

คือไม่รู้กระสุนมาจากของเสียโป้หรือของใคร

แต่ไม่รู้ว่าคนที่ถูกยิงอะ

อืม ความซับซ้อน

อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็มีการประชุม
คณะรัฐมนตรีประชุมคอรมอกันนะคะ
ซึ่งนายอนุชาบูรพชัยศรี
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ชอบขยายระยะเวลาการบังคับใช้
พระราชกำหนดการบริหารราชการ

พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

คือตั้งแต่วันที่๑ถึง๓๐พฤศจิกายนนี้

ก็รายงานถึงสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้ค่ะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสิบสามราย
ยอดรวมผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย
หายป่วยแล้ว สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตคงที่ที่ห้าสิบเก้าคนค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ
เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ

แล้วก็สหราชนาจักรสองรายด้วยกันค่ะ

สรุปแล้วเหมือนกับเราจะได้พูดได้ยังว่า
มันมีการแพร่ระบาดในประเทศไทยแล้วจริง
คืออันนี้ยังเป็นคนที่มาจากต่างประเทศอยู่ไง อืม

จากที่คนฝรั่งเศสคนนั้นติดน่ะ
ที่เขาบอกว่าไปติดที่ฟิตเน็ตถูกต้องป่ะ

แล้วก็ เชื้อติดอยู่ในฟิตเนสด้วย ใช่

สรุปตอนนี้มันก็เป็นสองสองประเด็นเหมือนกันว่า
ประเทศไทยของเรามันมีการแพร่ระบาดจริงไหม
หรือมันอยู่ในสเตจคอรันทีนอย่างเดียว
หรือมันหรือเชื้อมันยังซ่อนอยู่อยู่ตรงไหนไม่รู้

บางทีอะเจ็ดวันก็เอ่อ

อีกเจ็ดวันเนี่ยสามารถออกมาทำกิจกรรม
ที่อยู่ในในตึกนั้นได้

เมื่อกี้นี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า

ก็ฉันบอกเธอแล้วแล้วก็มีคนถามว่า

ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นนายเสียโป้

เขาว่าเสียโป้คือชื่อจริงชื่อ

นายคชาพานายกัญชัย

มันไปใช้ชื่อได้ไงนายเสียโป้

นี่กล้องวงจรปิดยังหายไม่เห็นเหรอ

ฉันบอกเธอแล้วว่ากล้องวงจรปิดหายเธอไม่เชื่อ

ตอนแรกเลยเนี่ยมีตำรวจคนหนึ่งเข้าไปในที่เกิดเหตุ
แล้วเขาก็ให้คำมั่นสัญญากับทางฝั่งของผู้เสียหาย

แล้วก็แต่ว่าในมุมของเสียโป้เนี่ย

ที่บอกกับทางจี้ซึ่งเป็นพี่ของโจม
แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทางในตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ท่านก็บอกว่าเอ่อกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทางพิสูจน์หลักฐานเขาได้ไปแล้ว

ล่าสุดเนี่ยว่าไม่มีภาพ

ต้องให้หนุ่มต้องให้หนุ่ม
ไม่เอาแล้วอืมไม่เอาแล้วอะ

มันเป็นคนที่สมองไวมากนะเสียโป้อะ

โป้อะอ๋อถ้าสุชาติรวยจากออนไลน์

จริง โอเคพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า
โคราชน้ำท่วมยังอ่วมอยู่ จริงแล้วเดี๋ยวจะปล่อยน้ำขึ้นมาอีกนะ
จะปล่อยน้ำลงอีก เขาพร่องน้ำเพื่อรอรับพายุลูกใหม่

อ่ากลับมา สักนิดนึง
ฝามันกดแป๊บเดียวครีมก็ไหลออกมาพี่หนุ่มเน
ไหลเลย เอาแล้วที่ไหนกดแล้วมันไม่ไหลแล้วเธอ นี่เอามีแล้วบางอันมันไม่ออกนะ
หัวปั๊มอันนี้หัวปั๊มก็ดี เธอกินให้ฉันดูหน่อยสิ
เธอกินหรือแบบว่าทาปากทาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำโลชั่นสำหรับผู้ชายแล้วพี่หนุ่ม
กันอะ ยังไม่ได้ฉีดเลยปีนึงแล้วเนี่ยอยากจะโบท็อกมาก ไม่อยากโบท็อกมากตอนนี้ ธรรมชาติธรรมชาติ แต่ล่าสุดใครบอกว่าคุณแม่เพิ่งไปฉีดมา ฮะ ผมว่า
มาใช่ใช่ไหมวันนั้นใครไม่รู้บอกเมื่อวาน
เมื่อวานมีคนบอกหนูว่าคุณแม่ไปฉีดมาเห็นไหม

เพิ่งไปฉีดมาเก็บไง มีคนแอบอยู่หน้าคลินิกหรือเปล่า

หน้ามันเริ่มกลางปุ๊บมันก็ต้องไปแล้วอะ

มองหน้าตัวเองโอ้โหเป็นโป๊ยไก่
พระถังซัมจั๋งมา ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไปที่โคราชก่อนนะฮะน้ำก็ยังอ่วมนะครับ
ก็ล่าสุดนะฮะมีเหตุต้องถึงขั้น
อบพยพพระนะฮะชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะผู้สื่อข่าวรายงานนะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูงนะครับ
โคราชทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
หลังปริมาณน้ำจากลำน้ำมูลนั้นไหลเอ่อเข้าท่วม
ภายในวัดธรรมธานวนาราม สูงเกือบสองเมตรนะฮะ
โอ้โห พระสงฆ์เนี่ยนะครับต้องอบพยพออกจากวัดกัน
ไปกางเต็นต์จำวัดอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับ
น้ำก็ยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
จำนวนหลายสิบหลังคาเรือนทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ต้องนำเรือติดเครื่องยนต์ออกไปช่วยเหลือ
แล้วก็สำรวจสิ่งของภายในวัดนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมิจฉาชีพเข้าไปขโมยของ

คือปริมาณน้ำในลำน้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ

เข้าไปท่วมโรงเรียนบ้านหนองโจทย์
ระดับน้ำสูงถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงท่วมขึ้นอีกนะฮะ
ทางโรงเรียนเองก็สั่งปิดเรียนชั่วคราว
กว่าสถานการณ์น้ำท่วมนั้นจะเข้าสู่สภาวะปกติ

ยังไปพบว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น

จำนวนทั้งหมดห้าร้อยหลังคาเรือน
ของตำบลลำมูลอำเภอโนนสูง
ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เสียหายอย่างหนัก

อาหารน้ำดื่มจำนวนมากนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่กล้าออกมาข้างนอกบ้านกัน
คือชาวบ้านก็เป็นห่วงทรัพย์สินนะฮะ
แล้วก็ อ่า ส่วนใหญ่เวลาน้ำท่วมคนไม่กล้าออกจากบ้านกันอะ

ว่ามูราเบเข้าแล้วนะฮะ ยี่สิบแปด

คืนนี้นะฮะคืนนี้คืนนี้จะเป็นคืนแรกนะครับ

ก่อนหน้านี้ก็เข้าไปที่เวียดนาม

ฟิลิปปินส์ แล้วก็แล้วก็มามาที่ประเทศไทยในคืนนี้
นะครับก็ภาคเหนือก็จะมีผลกระทบมีตะวันออกเฉียงเหนือ
นะครับก็ภาคกลางนี้ก็มีนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ
เขื่อนในแต่ละที่เนี่ยนะครับก็ เรียกว่าระดับน้ำเนี่ยคือสูงเกิน
เกิดบางที่เนี่ยเกินเกินปริมาณแล้ว
สมมุติร้อยหนึ่งบางทีเกินไปร้อย บางที่ก็เก้าสิบ กว่าแล้วอะ
บางจุดถึงขั้นว่าต้องพร่องน้ำออกนะฮะพร่องน้ำออก
คือปล่อยน้ำออกเพื่อเตรียมรับมือเพื่อพายุเข้ามาใหม่

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าพายุโมราเบครั้งนี้ที่มาเนี่ย
ในปีนี้ถือว่าเป็นพายุที่มีความเร็วสูงที่สุด
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามจริงเราเขาบอกว่าเขาบอกว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมไม่มีใครรู้หรอก
อย่างแต่แม้ตอนที่แบบหน้าฝนจริงจริงไม่มีฝนแต่หลังหน้าฝนปุ๊บ
พายุกี่ลูกเข้าไปแล้วล่ะสี่ลูกนี้ลูกที่สี่ที่ห้าแล้วเนาะ
ใช่หลายลูกแล้วก็โอ้โหโดนมากระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำนะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงปีห้าสี่นะ
ยังปีแต่ปีห้าสี่มันจะเริ่มหนักคือตุลา
ถูกต้องไหมล่ะหนักตอนนั้นหนักจริงแล้วก็อันนี้มันยังระบายลงทันปีห้าสี่นะโอ้โหหนัก
จำได้ไหมเราต้องบางคนต้องเอารถไปจอดบนทางด่วนปี๕

คือท่วมแบบโอ้โหสองเมตรอย่างเงี้สามเมตร
แต่ถ้าสมมุติมันไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือพี่สมมุติภาคเหนือไล่มา
สุโขทัยมานครสวรรค์มาสระบุรีอันนั้นกรุงเทพท่วมแน่
แต่อันนี้ภาคเหนือมันยังไม่ไม่ท่วมไงถูกป่ะ
เออแต่คราวนี้เขาบอกว่ายังประมาทไม่ได้
ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้พายุมันจะเข้าอีกกี่ลูก
ภาวนาว่าจะหมดแล้วจริงนะคะอืมอะอีกเรื่องหนึ่ง
คนนี้เธอเป็นนางแบบสาวชาวเยอรมันค่ะ
ที่แบบว่ามีคนติดตามในอินสตาแกรมนับล้านฟอลลอเวอร์เลย
กำลังพิจารณาเรื่องที่จะเข้ารับการผ่าตัด
เนี่ย ทำให้สนิทสนมใกล้ชิดกับผู้ชายมากมาย
แต่ผู้ชายเหล่านั้นมักมองและปฏิบัติกับเธอเพียงแบบว่า
เป็นแค่คู่ควง เพราะว่าใหญ่มาก
อีวอนบาร์ก็เปิดเผยบอกว่าอยากจะลดขนาดหน้าอก

ตอนนี้เริ่มปวดหลังจนไม่สามารถจะทำอะไรได้ ใช่
ซึ่งตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาตัวเองทุ่มเงินนะ

โป่งก็ใช่ไงดูสิแล้วมันจะใส่ยกทรงทำไมวะ
ใส่ไปมันก็ปิดไม่หมดไม่มิดไม่มิดเนอะ
คือเขาบอกว่าเขาทุ่มเงินกว่า สามหมื่นหกพัน ปอนด์หรือว่าราว
ล้านก็คือหนึ่งล้านสี่แสนบาทไปทำศัลยกรรม เกี่ยวกับการเสริมหน้าอก
ทีนี้นางแบบสาวตอนนี้เขาพยายามที่จะหาฐานแฟนคลับของเขาเนี่ย
เพื่อที่จะติดตามแนวบอกว่าว่าวิวหาเงินสักนิดนึง
เพื่อที่จะไปลดไซส์ครับของเธอลงนะคะ
ว่าขอมาเป็นค่าศัลยกรรมหน่อยได้ไหม

เพราะว่ามันทำมาตั้งล้านกว่าบาทแต่เขาก็บอกเอาออกก็เจ็บนะ

อะมาอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ถึงก่อนทำไมผมพูดคำว่าซอบกไม่ได้
หนุ่มก็ไปพูดกันกันเองรอหลังโฆษณาแล้วค่อยพูด
เธอจะต้องพูดให้ประชาชนรับ รู้ ไม่หรอก เพราะเปิดไปเปิดไปเห็นภาพแล้วมันอยากดูไงเหรอ
แค่พวกเรามารยาทซามเล่นโทรศัพท์ในรายการมันก็ซามกันพอแล้ว
แล้วยังต้องบอกอีกเหรอเช่นสมมุติถ้าฉันเปิดไปปุ๊บอยากกินผู้ชายคนนี้
นี่ เขามีภาพนี้ออกมาแล้ว ที่อีกหน่อยเราจะทำ เห็นไหมล่ะ

โอ้โห ผมผมชอบ ชอบ อ๋อแต่มีคนบอกว่าพี่หนุ่มหน้าเหมือนกงยูนี่

เมื่อวานนี้มีคนพูดถึงแก๊งพนันออนไลน์

สี่ห้าวันจะเพิ่งมาตกใจมันดัจจริตเกิน
ตอแหล เข้าใจป่ะมันตอแหล ตกใจไม่ได้เลย

มีเงินหมุนเวียนหมื่นกว่าล้านเราอ่านกันมาเป็นอาทิตย์
เพิ่งมาตกอุ๊ยมันตอแหลมันปลอม
รู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันปลอมแต่เราไม่ต้องทำให้ปลอมตลอดเวลา

เออเป็นหลวงอะไรหลวงชื่อหลวงอะไรนะ

แต่ที่จริงแล้วสมมุติคุณดูไอจีของคุณเอิร์ทเนี่ย
เขาก็จะทำเกี่ยวกับรถสปอร์ต

คุณแม่อะไรเอาโดนแล้วแม่โดนแล้วนะ

ฉันเห็นเธอดัดจริตมาฉันก็ต้องดัดจริตกว่า

เอิร์ทวิศวิทย์นะ

ปรากฏว่าตำรวจเขาก็ไปไปดูกล้องวงจรปิดนั่นแหละ

ปรากฏว่าคนที่ไปขับรถมาจากแทนไทยใช่ไหม

ล่าสุดครับพนักงานสอบสวนสนพญาไทเนี่ย
ออกหมายเรียกเอิร์ทวิสวิทย์นะ

ประเทศไป

ไม่ใช่วิสวิท วิศววิทย์ อีเอิร์ธด้วยกันจบอะต่อ เมื่อกี้ยังคุณเอิร์ธอยู่เลย
วิศววิทย์ว่า
เขาจะเรียกมาสอบสวนว่าเอิร์ทเนี่ยไปมีความเกี่ยวข้องยังไง

ได้ยังไงเก็บที่โลโกดังอะเนอะซึ่งเมื่อวานที่
คุยกับมันละ เขาดัจจริตแล้วนะเออเขาก็บอกว่าเมื่อวานเอิร์ธก็คุยบอกว่าพี่มดผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะ ค่ะ เขา
แต่คือไปขับรถมาน่ะขับรถจริงนะแล้วก็เออเดี๋ยวจะแถลงข่าว
หลังจากที่แบบว่าไปไปใครมา ปารีนา ปารีนา
จบแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาเอา
เปิดเอาหกล้มอีกแล้วมานี่ปรินาหวัดดี

โอ้

ออกออกอากาศอยู่นะ นะฮะนี่คุณ นะรุ่นนี้ชนะหรือแพ้ รายการสดเลยค่ะ
เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆนะคะเป็นไงบ้างไปออกรายการคุณจอมขวัญ

บอกจะตอนนั้นใหม่ๆไงจะออกกับเพนกวิน เขาใช้ออกกับเพนกวินตอนนี้เพนกวินติดคุก อะโอเค นะครับ ขอบคุณ
อ้าวก็คนก็ไปดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ย
คุณเอิร์ทจะโดนหมายเรียก
อะไรบ้าง นั่งพิจารณาอยู่ว่า

สามหน้าคุณแม่ปกติคุณแม่เล่นละครเก่ง

เขาเคยผ่านแล้ว
พักโบกอมบอกกงยูต้องมาเรียนงานแสดงจากนาง

ถ้าฉันเล่นละครได้กล้องปิยะไม่ได้เกิดหรอก

อย่าจ้างฉันเล่นฉันเล่นหนังมาสามเรื่องเจ๊งมาหมดทุกเรื่อง

ตนไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนันออนไลน์

ซึ่งเอิร์ทเนี่ยก็จะมีรถหรูเนี่ยเต็มไปหมดเลย
นะฮะว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องแบบว่าเขาขายรถหรูอยู่หรือเปล่า
แล้วปรากฏว่าอาจจะเป็นคนพวกนั้นมาซื้อรถหรูกับเขาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวอีกสองสามวันนางจะออกมาให้ให้แถลงข่าว

เดี๋ยวช่วงหน้าต้องให้พี่มดดำเล่าข่าวลูกชายสักนิดนึง

ทำไมทำไมเขาไม่เหน็บใคร
ฉันโทรไลน์ไปถามแล้วนะ

มีน้องจากทวิตเตอร์ส่งมา

ลองให้พี่มดดำพูดประโยคนี้หน่อยครับ
เอิร์ธวิศววิทย์เดินบนถนนอย่ามาสารแน

เขาเขาส่งมาเหรออ้าวหนุ่มพูดเอิร์ทวิศววิทย์เดิน
บอกว่าชอบแอบอ้างแซะคุณเนียนชอบแอบอ้างเตือนกรรมติดจรวด
ไม่ไหวแล้วเลยต้องออกมาพูดความจริง
เพื่อเตือนให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยได้ระวัง
ตัวสำหรับแอมพีรวัตร

โพสต์ข้อความในไอจีฮะระบุว่าวันนี้ผมได้รู้ความจริงจากปาก

หนึ่งนะครับที่ผมเคารพรักท่านหนึ่ง ว่าเป็นคนมอบโอกาสที่ดีให้กับผม ได้เป็นพิธีกร

คนก็คือพวกนายหน้า แอบฉวยโอกาสนี้ไปทำเนียน
เป็นคนหางานนี้มาให้โดยหักเปอร์เซ็นต์จากเงินของผมทั้งที่
คุณไม่ได้หางานมาให้แล้ววงเล็บเลิกทำแบบนี้เถอะครับมันบาปนะ แดกคุณเนียนคนนั้นครับอย่าจงใจ
แต่งเรื่องเข้าข้างตัวเองอย่าใส่ร้ายป้า
ผมเลย อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็ไม่ควรอยากได้นะครับบาปบุญมันมีนะพี่ติดจรวดเลย
ครับเชื่อผมเตือนนะครับเพื่อนสืบให้ดี ดูให้รู้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับคนเนียน

ก็สงสารเพื่อนบางคนที่ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำซากซ้ำแล้ว
เนี่ยคนก็อยากรู้ว่าเขาเหน็บใครพูดถึงใคร
คุณแม่ลองถามพี่ เขาเหน็บใครอะ เหมือนกับคนที่หาพิธีกรมาให้มันอะไรอย่างเงี้ย หางานใช่ไหมหางานมาให้
ระหว่างนี้เอาเจ๊ม้อยเจ๊อะไร

เจ๊อันนี้เจ๊มอย วันนั้นมี ตกลงเจ๊อะไรกันแน่
อันนี้วันนี้เจ๊มอยวันนี้เจ๊มอย มีเจ๊มอยร้อยแปดกับเจ๊
ใช่ไหม มอย มอย มอย มอย มอยมอย มอยมอยมอยมอย อะไรวะ เจ๊ม้อยใช่ไหม มอย แค่สามเสียง อีแอม
อีแอร์คุณแอร์ออกทีวีได้ไหม อุ้ยอย่าเลยอย่าออกทีวีเลยพี่ เนี่ย แกออก แล้วล่ะ ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขา แกออกไปแล้วล่ะ ด่าใคร
สวัสดีค่ะพี่แอม เหน็บใครเหน็บใคร อ่าถามแองจี้เธอถามสิ สวัสดีค่ะ พี่แอมคะเหน็บ
ใครคะ ข่าวใส่ไข่ ใช่ มาเอาเร็วๆเหน็บใคร ผมเป็นแฟนผมเป็นแฟนรายการข่าวใส่ไข่มากๆเลยนะครับ น่ารัก คุณแอมตอนนี้

ใครฮะที่คุณโพสต์น่ะ คุณเหน็บ ใคร อะไรนะ เหน็บ ใครเหน็บใคร ผมไม่ได้เหน็บอะไรครับ ผมแค่ระบายความรู้สึกของผมเองครับ คืออะไร

ฟังสิ ไม่มีอะไรเลยเหตุการณ์ไม่มีอะไรเลยก็เป็นเป็นแค่ความรู้สึกของผมที่จะบอกคนคนหนึ่ง บอก เขาว่า ไอ้คนนั้น น่ะใครไอ้คนนั้นน่ะใคร ไอ้คนนั้นน่ะใคร คนนั้นน่ะใครที่คุณจะบอกไอ้คนนั้นน่ะใคร สวัสดีครับ ไอ้คนคนนั้นน่ะใคร บอกตามที่ผมลงไปเลยครับ ฮะ สวัสดีครับพี่หนุ่ม กรรชัย
แต่ตอนนี้ผมมีผมอยากรู้ไง อยากรู้ สื่อสาร ตรงไปถึงคนนั้นเลยครับ อยาก
ฝากอะไรไปถึงคนนั้นอีแอม คุณ คุณแอม คุณแอม

ทานข้าวให้อร่อยค่ะพี่ เชิญครับเชิญครับ

เดี๋ยวมันหมดเวลาทั้งปีมอยม้อยม้อยแล้วหนูไม่ได้อ่านข่าว เจ๊ม้อย

เขาก็ตามสืบนิดนึง
มีเรื่องให้ชาวเน็ตจะต้องสืบกันอีกแล้ว

ตามนี้เนี่ยเขาตามส่องมารีเบอร์เนอร์ทุกวัน

เห็นว่าฮีเป็นลูกชายห้างทองชื่อดัง
ขาวตีผิดกับคนก่อน

ตอนนี้เนี่ยชีน่าจะยังไม่มีทีท่าว่า
จะสนใจลูกชายห้างทอง

ในขณะที่ลูกชายห้างทองลุกหนักกว่า

รู้เลยว่าเดินหน้าจีบมารีแบบ

เห็นมือกระยุกกระยักกระยุกกระยักกันอยู่สองคนเนี่ย อืม นะคุณหนุ่ม

ก๊อฟธันวาลินที่โดนตัดสิทธิ์ ก๊อฟไหม
ก๊อปไหมเต้นนะฮะเต้นยังไงเขาเต้นยังไงอุ้ยนี่
พี่หนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อรถเมย์ว่าคุณผู้ชมจะอยากเห็นมากว่าพี่เต้นเป็นยังไง
นี่ไงนะ เออเออเออเออเออเออ ท่านี้

พี่หนุ่มพี่หนุ่มได้ดูในเน็ตฟิกชีวิตของนางยัง
ดู โอ้โหดูแล้วแบบว่าฉันว่าเราต้องเคยสัมภาษณ์นางสมัยก่อน

งจี้เพิ่งมารู้เสร็จแล้วปั๊บนางก็บอกว่าเนี่ยตามฝันนางนางก็เดินสายประกวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีความฝ่ายฝันก็จะเป็นศิลปินในแกมมี่ทุกคนก็ต้องผ่านตึก

มาเห็น เออแล้วก็มีเกาหลีมาเห็น

ระดับโลกระดับโลกจริง
มาตามอะเห็นไหมคุณแม่คนระดับโลกต้องเต้นปูหนีวิได้คุณแม่ต้องเต้น
ว่าแต่งวดนี้น้องแบมบอกมายัง

จริงเหรอ แล้วแฟนคลับก็คือถูกกันเยอะมากด้วย
ใช่ไหมเขามีฉายาว่าอะไรนะ

หล่อมาก รู้จักไหม ซอบก

เอามาคุณซีริต้า

ก็ที่แบบไปทำบุญกันไปใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้อายุคันกว่าสี่เดือนแล้ว

ซึ่งภาพนี้ทำให้เห็นชัดว่าท้องเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว

แฟนเข้ามาเดาถึงเพจลูกคนแรกกันรัวเลย

เดือนเริ่มเริ่มแบบให้เห็นนิดนึงอย่างงี้อืม

ก็คือเป็นพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของเกาหลี

ล่าสุดติดตามเรื่องแรกเขาคือเรื่องอะไรคะ

ที่เป็นเกี่ยวกับเขาเป็นห้องเต้อะ

เออ จำ ก็เรื่องอะไรพระราชา

ที่เป็นศิลปะที่เป็นอะไรนะเกี่ยวกับ

ผมจำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมดูของเขาทุกเรื่องอะ
ก็คือเนี่ยแหละพักโบกอมเนี่ยเขาไปเป็นทหาร
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาจะเพิ่งจะปรากฏตัวออกมานะครับ
ก็แต่งชุดทหารเรือออกมาเลยนะครับก็มีคนไปกรี๊ดนะฮะถึงแม้จะผิวดูค้ำไปบ้างนี่นี่นี่ เนี่ยนะ
ก็เป็นคนที่ดำเนินงานร่วมกันก็คือพักเซยอง
มีกำหนดปลดประจำการอย่างเป็นทางการก็เมษา

อีกสองปีแล้วก็ตอนนี้ก็มีหนังที่กำลังจะเข้า
ก็คือซาบก เล่นกับกงยู
ที่พี่รอดูอยู่นี่สอบบก สอบ

เดี๋ยวเราจะต้องไปดูแล้วล่ะ

ต้องดูนะ
มันดูแล้วมันติดมันไม่ทำมาหากินอย่างอื่นไง

แต่คุณเป็นพูดแหมคุณก็ดูแทบจะทุกเรื่อง

อะไรนะ อะไรอ๋อ

เขาชอบที่เล่นเป็นไอ้เฮ่งเจียของคุณอะไรนะ

อยากมีแฟนอย่างนั้นอยากไปเกาหลีแล้วไปเจอ

แต่ผู้ชายที่คุณแม่ชอบแต่ละคนอะ
คือชอบกับที่ได้จริงไม่เห็นเหมือนกันเลย

จริงมันไม่มีอะสิถูกปะล่ะ

โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาหกโมงเย็น นะฮะวันนี้สวัสดีนะครับ ฮะ สวัสดีค่ะ